ฟุตซอล ไปดูฟุตซอลฟุตซอลนะครับคุณผู้ชมครับ อา
เรื่องของฟุตซอลกันก่อนเรื่องของทีมท่าเรือ
ในการแข่งขันฟุตซอลเจอกับชนบุรีวันนี้โอ้โหฟอร์มดีเอาชนะ
มันเป็นบิ๊กแมชไงทีมแชมป์เก่ากับรองแชมป์มาเจอกัน
แล้วก็มาเจอกันวันนี้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด

เพิ่งจะแข่งจบกันไปก่อนที่จะเข้ารายการข่าวเย็นนี่แหละ ครับ
แล้วก็เป็นท่าเรือนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับ
กในนำสองศูนย์ครึ่งหลังชนบุรีก็กดดันหนักครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งที่มีอยู่บางช่วงการท่าเรือ
โดนไล่ออกไปหนึ่งคนโดนใบเหลืองที่สองนะครับ
แต่สุดท้ายเหนียวจริงท่าเรือเก็บใช้ชนะได้นะครับ
ชนะไปสองประตูต่อศูนย์สำหรับท่าเรือ
แล้วก็คู่อื่นที่ได้ติดตามกันนะครับ
ก็ยังมีเหมือนกันสำหรับช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแข่งขันไปแล้วนะครับ
ก็คือสิงห์สมุทรสาครเจอกับศรีสะเกด
แล้วก็อีกสองคู่สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกรมทางหลวงเจอกับนนทบุรี
แล้วก็ราชนาวีเจอกับมภาคครับ